ถึงพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะเพราะว่ามีข่าวลือนะคะย้ำว่าเป็นข่าวลือ
ข่าวลืออยู่นะคะ เลื่อนอะไรคะ? ว่าจะมีการเลื่อนค่ะคุณผู้ชม
สำหรับวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะในงวด
วันที่สองพฤษภาคมเนี่ยค่ะเขาลือกันว่าจะเลื่อนไปเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคมค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะก็เลื่อนมาแล้วสองงวด
คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
เลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
นะคะได้ข่าวว่าจะเลื่อนอีกเป็นสิบหกพฤษภาคม
ผมก็จะเก็บไว้จนกว่าจะออกให้ครับเพราะซื้อไว้เยอะ
สรุปงวดนี้ สอง พฤษภาเนี่ยผมชอบพศเกิดตัวเองครับ
คือ สองห้าศูนย์เจ็ด ตัดเอานะครับท่านผู้ชมนะคะ
ยังมีทิ้งท้ายเลขเด็ดนะคะให้ได้แฟนคลับได้ลุ้นกันต่อไปนะคุณผู้ชม
โดยพี่มนต์สิทธิ์นะคะก็ได้อัดคลิปนะคะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐมาจากซีโรดด้วยค่ะ

พี่แสนเสียใจได้รับข่าวร้ายจากกองสลาก
บอกฝากไปทุกทีว่าเดือนนี้เลื่อนออกรางวัล
พี่นั้นได้ยินก็ไม่เคยชินกับหูของเรา
พอประกาศอีกคราว ตายตาย

ได้ยินข่าวแว่วๆว่าจะเลื่อนไปออกวันที่ สิบหก พฤษภา
จริงหรือนั่นต้องรอดูก่อน
เลื่อนจนตอนนี้เลขผมหัวสั่นงันงกไปหมดแล้วนะครับ
ตายตายลอตเตอรี่มันเลือนออกไปอีกแล้ว
ยังยังไม่เลื่อนอีกแล้วแต่ว่าหลายคนก็รอฟังอยู่
ว่าจะมีการประกาศจากสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลว่า
เลื่อนจากวันที่สองพฤษภาไปอีกหรือเปล่า

ใช่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะคะคุณผู้ชม